ข่าวคราวที่เป็นเรื่องข้างเคียงสืบเนื่องมาจากการชุมนุมเนี่ยค่ะ
มีหลายประเด็นเราอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามแบบครบทุกมิตินะคะ
มาดูเรื่องนี้ค่ะเมื่อเช้าค่ะนายสนธิยาสวัสดีที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร
ไปที่สน.พหลโยธินค่ะ ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ากรณีไปร่วมชุมนุมที่ห้าแยกลาดพร้าวเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
นายสนทิยาบอกว่าจากที่รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินในสถานการณ์ร้ายแรงและมีการชุมนุม
ส่วนตัวเห็นด้วยที่การชุมนุมนั้นเป็นอิสระเสรีแต่ไม่เห็นด้วยที่ไปปิดการจราจร
ที่ไปร้องเรียนก็คือในส่วนของนายธนทรค่ะซึ่งได้ดำเนินการสนับสนุนการชุมนุมมาตั้งแต่ต้นเกือบทุกครั้ง
มีการโพสต์ลงเฟซบุ๊กสนับสนุนการเรียกร้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
รวมถึงนางสาวพันนิกาวานิชหรือคุณช่อนะคะและนายปิยบุตรแสงกนกกุล
ซึ่งทั้งหมดก็ยังมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็คือที่ห้าแยกลาดพร้าวค่ะ
นายสนทิยาบอกว่านายธนทรเนี่ยได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
เป็นรูปตัวเองตอนที่ไปร่วมชุมนุม นายสนธิยาบอกว่าการกระทำนี้ของนายธนาธรเนี่ย
ถือว่าเป็นความผิด เป็นความผิดพรบสองฉบับคือการชุมนุมสาธารณะ
และว่าด้วยโรคติดต่อร้ายแรงแล้วก็ถือว่าผิดพรกฉุกเฉินในสถานการณ์ร้ายแรงด้วย
ก็เลยนำหลักฐานภาพถ่ายเนี่ยค่ะภาพถ่ายที่นายธนทรโพสต์ในเฟซบุ๊กกันนะคะ
ไปร้องทุกข์ที่สนพหลโยธินให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ ซึ่งการกระทำดังกล่าวข้างต้นนะครับผมจึง มาร้องสน.พหลโยธินซึ่งห้าแยกลาดพร้าว
คุณธนทรได้สนับสนุนในเรื่องของอย่างเช่น
คุณธนทรได้แจกน้ำให้กับผู้ชุมนุมใช่หรือไม่ วันนี้

คุณธนทรคุณปียบุตรหรือคุณช่อ

อืมตำรวจก็รับเรื่องเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวดูพยานหลักฐานต่างต่าง
แล้วก็ปรึกษากับทางผู้บังคับบัญชาว่าจะมีการดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายได้อย่างไรหรือไม่นะคะ ครับ